ช่วงนี้พาคุณผู้ชมและคุณอริยา

กับทองคำที่เขาบอกว่ามันเป็น
ตำนานของทองคำสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่ถูกซุกซ่อนในถ้ำทั้งหมดสิบสี่ตัน
คนก็แบบอยากที่จะไปหาไง
ช่วงที่ผ่านมาก็มีร่อนทองราชบุรีใช่ไหมคนก็แห่
อันนั้นโอละพ่อไปแล้วนะ อ่าแต่อันนี้มันเป็นตำนาน อันนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
มีคนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเชื่อแบบนั้นแล้วมันมีทองอยู่ในถ้ำ
ก็เลยส่งนักข่าวไปมุดดูซิว่ามันเจอหรือเปล่า เออคุณคิดดูสิสิบสี่ตันอะ
ถ้าเกิดว่าเจอมูลค่ามันต้องมหาศาลแบบ โอ้โหคุณมันประเมินได้ไหมอะ
นะและสมัยสงครามโลกเลยนะค่ะเออนะครับคุณนฤทธบุญนิ่มนะฮะ
อายุหกสิบสี่ปีคือคุณลุงเกลี้ยงเนี่ยเขาออกมาบอกเล่าเรื่องราวตำนานของขุมทรัพย์ทองคำบนเขาพระบาทที่จังหวัดสุโขทัย
นะว่าเป็นทองคำที่กองทัพญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเอามาสิบสี่ตันเอาไปซุกซ่อนไว้ในถ้ำนะฮะ
ก็พานักข่าวเราเนี่ยเดินขึ้นไปบนเขาโอ้โหขาลากเหมือนกันนะไกลเหมือนกันครับ
นะฮะเดินไปแค่เจ็ดร้อยเมตรก็เจอถ้ำแรกแล้วนะคุณลุงเขาบอกว่าเคยมุดเข้าไปตอนเด็ก
ทางมันลึกนะมีการขุดเจาะคาดว่าเป็นฝีมือของมนุษย์นี่แหละครับ
ขุดเข้าไปก็พอมุดไปมันจะไปเจอโถงใหญ่ข้างในคิดว่าน่าจะมีการนำทองไปเก็บเอาไว้โถงข้างในนี่แหละ
นะแล้วพอข้างในปุ๊บเนี่ยมันจะมีทางแยกหลายทางหาจุดสิ้นสุดไม่ได้เลย
คุณลุงเองก็ไม่เคยมุดไปไกลขนาดนั้นนะครับแล้วมันจะมีโพรงสามสี่โพรงต่อเนื่องกัน
เป็นทางวนอยู่ในถ้ำเดียวกันนี่แหละครับนะฮะบนยอดเขาเนี่ยมันจะมีปล่องกว่าหนึ่งร้อยปล่อง
นะฮะแล้วก็นำทางเข้าไปสู่ในถ้ำก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นปล่องที่มีการเจาะเอาไว้เพื่อระบายอากาศ
ให้ทหารญี่ปุ่นที่อยู่ในถ้ำนี้ใช้ระบายอากาศนั่นเองนะฮะ
คุณลุงเกลี้ยงเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าเขาเชื่อนะ
เพราะว่าห้าสิบปีก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีการเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วย
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทหารญี่ปุ่นได้ขนทองคำหนักถึงสิบสี่ตัน
ลงรถไฟที่สถานีรถไฟสวรรคโลก
อันนี้เราทำภาพกราฟิกตามที่ลุงเกลี้ยงเล่าให้ฟังนะฮะ
ใช้ช้างเจ็ดเชือกวัวเทียมเกวียนเจ็ดเล่ม
ทองคำไปซ่อนเอาไว้ในถ้ำลูกนี้แหละในเขานี่แหละนะฮะคุณผู้ชม
แล้วหลังสงครามโลกยุติลงสองสามปี
อันนี้เรื่องราวที่เล่าต่อมาคือมีทหารญี่ปุ่นราวสองร้อยนาย
คนทับขึ้นไปบนเขาหายไปเป็นเดือนครับ
เลยคาดว่าน่าจะไปค้นหาเอาทองคำที่ซ่อนไว้ในถ้ำแห่งนี้
แต่กลับไม่เจอ นะซึ่งถ้ามันไม่มีอะไรคุณลุงถามว่า อืม
แล้วเขาจะขุดถ้ำลึกขนาดนี้ไว้ทำไม

ขุดอะไรกันไม่รู้ตามันไม่มีหรอกของโบราณ
ญี่ปุ่นมันมาขุดทองมัน ว่างั้นด่าผม
ใหญ่เป็นมีเข้ามามันรูมีไปจนตลอดฝากเข่าตรงนู้นเลยที่คานเข้าไป
เดี๋ยวนะลุงมุดเข้าไปข้างในนั้นมันไปเจออีกทีเมื่อที่ไหนฮะ

มหาศาลแค่อุโมงที่เราไปยืนกันแล้ว
เขาก็ปิดไว้ให้เราไม่เห็นได้แล้วครับ
เชื่อไหมว่ามันเกิดจากการระเบิดแล้วปิดปากถ้ำไว้
อันนี้เชื่อเพราะมันมีแรงระเบิดอาจใต้ที่เรานั่งอยู่นี่อาจจะมีถ้ำอีกชั้นหนึ่งได้
อันนี้เป็นสิ่งที่ลุงเกลี้ยงเขาได้บอกกับนักข่าวของเรานะฮะ

แต่มันก็ไปได้ไม่ไกลหรอกเพราะว่ามันก็ลึกไปลึกไปมันแคบลงแคบลง
ยังไม่ถึงโถงใหญ่ที่บอกเลยนะฮะ
ขณะที่นักข่าวของเราไปเจอชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะชื่อว่านางดวงดาวปุอุ่น
นะเขาก็บอกว่าหลายปีก่อนเนี่ยนะหลายปีก่อนเนี่ยเคยมองขึ้นไปบนยอดเขา
เห็นปราสาทสวยงามอยู่บ้านบนเขาขนาดใหญ่เลยนะฮะ
มหาศาลอยู่ก็เป็นได้อืมเพราะตัวเขาเองเคยฝันว่าเอ้ย
มันมีวิญญาณตนหนึ่งนำหีบทองขนาดใหญ่มามอบให้
แต่จะต้องมีของมาเส้นไหว้นะซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้ทำตามอะไรนะฮะ
ตอนนี้อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ำนี้มันมีทองจริงหรือเปล่า
โอ้โหคุณแต่นอกจากนั้นเนี่ยนะ
ทางรองประหลัดเทศบาลตำบลในเมือง
อย่างรองประหลัดสมชายเดือนเพ็ญเขาเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของสุโขทัย
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะ
ในอดีตนะทหารญี่ปุ่นเขาเคยใช้สุโขทัยเป็นเส้นทางเดินทัพ

อันนี้คือเป็นตามหลักฐานตามประวัติศาสตร์บอกว่า
ลงขบวนรถไฟที่สวรรคโลกผ่านเมืองเก่าสุโขทัย
บ้านด่านลานหอยไปแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อที่จะไปตีเมืองย่างกุ้ง
แล้วเขาใช้ สิ่งที่มันเป็นสิ่งในการแลกเปลี่ยน
พวกซื้อเสบียงอาหารเนี่ยก็คือใช้ทองคำนี่แหละ
ประกอบกับการเจอร่องรอยการขุดอุโมงโดยฝีมือมนุษย์
ทีนี้มันก็เลยต้องพิสูจน์เรื่องเกี่ยวกับข้อได้จริงไงคะ

ขณะที่ในช่างโยธาชำนาญงานอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
เป็นไปได้มันน้อยนะเพราะว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมาก
โขทัยเนี่ยมันเป็นเพียงเส้นทางผ่านของกองทัพญี่ปุ่นเท่านั้น

คนจะแอบแห่ขึ้นไปมุดถ้ำมุดรูหาทองหรือเปล่า
จะหลงป่ากันเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากมาย
ก็ฝากไว้ว่าอย่าไปแห่ไปมุดถ้ำหาทงหาทองกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขานต่อกันมา
พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีหรือไม่มีนะครับ ค่ะ